สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ กลับมาแล้วค่ะกับตลอด ข่าวสุดสัปดาห์นะคะแหมเมื่อสักครู่เบรกที่แล้วคึกคักกันจังเลยนะคะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว พลทหารมาบุกถึงสตูดิ โอนะ คะไม่ได้เอาความเข้มแข็งมาฝากเราอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเอาเพลงเพราะๆนะคะขับกล่อมเสภาให้เราได้ซาบซึ้งกันด้วยสุดยอดจริงๆนะ ใช่
แต่ว่าเรื่องราวของตลอดข่าวของเราก็ยังจัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นที่กินที่เที่ยว พูดถึงของกินเนี่ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยนะ ส่งมาหาเราก็ได้บอกเราก็ได้รวมไป ถึงส่งกำลังใจนะคะ ให้กับ ทัพนักกีฬาไทยที่ไปแข่งเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียกันก็ได้นะ วันนี้วันที่สองใช่ไหมของ การแข่งขันนะคะยังใช่ค่ะเออ อืม

กหลายๆคนก็คงมีหลายๆเมนูนะแต่ว่าจะพาไปดูเมนูหนึ่งก็คือเมนูปากหนาม ค่ะ มันคือเนื้อแก้มของวัว คือสรรหามาทานได้ค่ะคิดดูแล้วกัน มันคือ อะไรคะ อ๋อ คือ หากินได้ยากเพราะใครเอาไปซ่อนไว้ใช่ไหม มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ซ่อนนะคะแต่ว่ามันโอ้โหตัวหนึ่งมันก็จะมีสักกี่ชิ้น เท่านั้นเองใช่ไหมคุณผู้ชมและนี่นะคะก็เป็นเมนูยอดฮิตนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานี นั่นเอง แน่นอนค่ะคุณร้านขายปากหนาม ค่ะ ว่าแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวรอเลยดีกว่า

พี่น้อมจิตนี่แหละ เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะหารายได้เพิ่ม ก็เลยคิดไปคิดมาทำอะไรดี ก็เลยไปได้ไอเดียที่จะนำปากน้ำแดดเดียวเนี่ยมาขายตามตลาดเพื่อเป็นการหารายได้เสริม โดยปากน้ำแดดเดียวนี้นะคะทำมาจากปากของวัว ซึ่งตัวเองเนี่ยจะซื้อจากห้องเย็นวันละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม

ในงานวันนั้นนอกจากจะประกวดชุดรีไซเคิลแล้วค่ะ
ก็มีให้น้องเดินแบบเพื่อพรีเซนต์เครื่องแต่งกาย
แล้วก็แสดงความสามารถในการเต้นอีกด้วยเอาเข้าไป
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสนับสนุนให้น้องนักเรียน
ได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนั่นเอง

เนี่ยมาจากของรีไซเคิลทั้งนั้นเลย
ใช่เขาบอกแล้วว่าของเก่าเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้ง
มันมีค่าเมียเก่าที่บ้านก็เช่นกัน

ไม่ได้ ต้องเก็บไว้นะคะ ต้องเก็บไว้

รีไซเคิลโอ้โหนำกลับมาใช้ใหม่ได้

แต่ว่าคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยนะคะ

ที่เป็นผ้าจริงผ้าไหมเอ่ยนะ
สวยไหมสวยงามมากนะคะจริงคุณ

แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็ชอบผ้ายีนด้วยเหมือนกัน
จะใส่ชุดผ้ายีนหรือว่าใส่ผ้าใหม่ดีล่ะ

เขาทดลองทอผ้ายีนจากผ้าไหมแล้ว

ก็เลยเรียกผ้านี้ว่าไหมยีนนะคะ
ไหมยีนนี่เป็นการคิดค้นและต่อยอดเส้นไหม
ภายใต้แบรนด์เรือนไหมใบหม่อนค่ะ
ก็คิดค้นกันมาอย่างตั้งใจเลยนะคะ
ที่นี่ก็คือที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านค้าที่จำหน่ายไหมสุรินรายใหญ่ของจังหวัดเลย
เขานำเส้นไหมมาถักทอเป็นไหมยีน
แล้วก็ตัดเป็นกางเกงยีนเป็นกระโปรง

ผสมกับการนำสีย้อมผ้าจากธรรมชาติ
ย้อมให้เป็นสีแบบนี้

ซึ่งการทดลองนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาปุบปับได้เลยนะ

รับรองว่าซักแล้วสีตกซักแล้วหดแน่นอน

และการที่ทดลองตลอดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
แต่ดียิ่งกว่าคือได้รับการสนับสนุนจากสถาบันสิ่งทอเมื่อปีที่แล้วเนี่ย

เขามาให้เป็นแบบที่ปรึกษานะ
มาให้คำแนะนำในการช่วยด้านนี้จนประสบความสำเร็จ
แล้วก็ได้จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีมากค่ะเดี๋ยวจะมีคนขโมยของเราไป ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้จดไว้เรียบร้อยแล้วเป็นภูมิปัญญาโดยแท้เลยนะคะ

จะมีคุณสมบัติก็คือใส่แล้วจะนุ่มสบาย
ผ้านี่จะเบานะคะใส่ได้ทุกวัน
ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมไปในตัวด้วย
ซักไหมคะพี่นิวนาว ไม่ซักก็ได้ค่ะแต่คุณระวังดวงจะขึ้นน่าจะคันยิกๆนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมไปด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการผ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าใครสนใจนะสามารถไปติดต่อสอบถามเขาได้เลย
ที่ร้านเรือนไหมใบหม่อนจังหวัดสุรินทร์
เนี่ยน้องเชอรี่ออกงานบ่อยค่ะ ที่ฉันแนะนำเลย ค่ะ

เกิดว่าทางร้านเรือนไหมดูอยู่ก็ส่งมาได้นะคะ
ยินดีค่ะรับหมดเลยหลายชุดที่โชว์อยู่ชอบทุกชุด
สวยงามจริงนะคะ เอาอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ขอก็ตรงๆเชื่อ ว่าให้แน่นอน ได้เลยค่ะค่ะ
เออ ให้ที่อยู่เบอร์โทรเลยไหม
ขอบคุณนะคะเป็นว่าคุณผู้ชมดูแล้วนะ
เห็นอยากได้แบบนี้ก็ตามไปที่ร้านเขาเลยละกัน
กว่าไอเดียภูมิปัญญานี้จะคิดขึ้นมาได้นะคุณนะ
สุดยอดจริงใส่ได้ทุกวีทุกวันแล้วก็ทันสมัยมากด้วยนะคะ
มีชุดสวยแล้วดิฉันพาใส่ชุดสวยไป
ไปเที่ยวลงใต้กันดีกว่า พาไปที่อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ดีค่ะ
หลายคนนึกว่าสุราธานีเนี่ยเมืองร้อยเกาะ
จะมีที่ท่องเที่ยวเฉพาะทะเลอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อันนั้นเบสิกดิฉันจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์เป็นการแกะสลักหินเป็นรูปปลาค่ะ
บอกเลยว่าน่าสนใจมากเพราะว่าไม่มีที่ไหนที่นี่มีที่เดียว

พิพิธภัณฑ์ที่แกะสลักหินเป็นรูปปลา
คือเขาสุดยอดจริงแล้วคือคนที่ทำเนี่ย
ทำมาจากคนคนเดียวด้วยนะคะ

เขาจำลองที่นี่เป็นท้องทะเลไทย
ใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ปลาหินค่ะ
จัดแสดงเอาไว้ให้ประชาชนเข้าชม

เหมือนนะเหมือนเป็นปลาตัวจริงเลย
แล้วก็ให้ได้ศึกษาพันธุปลาชนิดต่างกันด้วย

คือถูกแกะสลักขึ้นจากหินนะคะ

ทำมาด้วยฝีมือของคุณลุงกิติสินอุดม
คุณลุงเนี่ยจะเรียกคุณลุงดีไหมล่ะทำไมล่ะ

เพราะว่าอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วโอ้โหสุดยอดจริง

คนเดียวด้วยสามพันกว่าตัว

เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ทางทะเลนะคะ
ด้วยความที่ว่าคุณลุงเขามาจากครอบครัวชาวประมงนะฮะ
ก็รู้จักพันธุปลาทะเลหลายอย่าง

บอกย้อนไปประมาณสามสิบปีที่แล้วนะคะ

รู้แต่ว่าอยากจะแกะสลักหินให้เป็นรูปปลา
ใช้ระยะเวลาตัวแรกนะ

แต่ปัจจุบันด้วยความสั่งสมประสบการณ์ต่างนะครับ
ตอนนี้คุณลุงบอกสองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว

ซึ่งในปีนี้เองคุณลุงก็วางแผนเอาไว้ว่า

หยุดการแกะสลักแล้วเพราะว่าใช้ชีวิต
แกะสลักปลามาเกือบสามสิบปี

แล้วก็หันมาเน้นตกแต่งสถานที่ให้เหมาะสม

ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทางปลาต่าง

พื้นถิ่นในสุราธานีเนี่ยมีปลาอะไร

สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ปลาหินนี้ค่ะเดินทางกันไปได้เลย บริเวณอยู่ที่ริมถนนสายดอนสักขนอมตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเลยที่ว่าการอำเภอดอนสักไปนิดเดียวประมาณกิโลหนึ่งไปถามคนแถวนั้น

เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเลยนะฮะ

หินเป็นปลา
คือดูแล้วมันเหมือนมากจริงนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวคุณลุงเขาจะแบบเกษียณตัวเองแล้ว

แล้วก็จะจัดพิพิธภัณฑ์ให้น่าชื่นชมมากขึ้น

ก็แวะเวียนไปได้ที่สุราชนะคะแต่ถ้าใครหิว

ระดับคุณชนะเนี่ยพาไปต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ
เด็ดแค่ไหนจะชามยักษ์ขนาดไหนคุณผู้ชม

นี่เราปักหมุดไว้ให้แล้ว เออ ไปชิมความ อร่อยกันเลยดีกว่า ใช่แล้วค่ะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
แถวนี้เขาว่ากันว่ามีร้านบะหมี่เจ้าดังบะหมี่จอมพลังท้าให้ลิ้มลองความอร่อยพร้อมกับปริมาณความเยอะที่เป็นเอกลักษณ์

เราเดินทางมาถึงที่ร้านแล้วนะร้านนี้บะหมี่จอมพลัง
โอ้โหมันต้องเสียงดังฟังชัดแบบนี้กินแล้วมันจะมีพลังดีดีเหลือเกิน
มากมายหลายเมนูนะครับผมเปิดมาดูในเมนูของเขาเนี่ยโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยล่ะ
เอาพูดคุยกับเจ้าของร้านกับเจ้าของสาขากันหน่อยว่าเอ๊ะเขาจะแนะนำเมนูอะไรให้เราได้ทานดีในวันนี้กับช่วงของตลอดกินครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านเจ้าของสาขาคนเก่งคนสวยข้างๆผมคุณแน

บะหมี่จอมพลังมันเริ่มมาจากตัวแนนเนี่ยชอบทานบะหมี่อยากขายบะหมี่
สูตรเด็ดเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวเราคืออะไรฮะ
แนนเนี่ยคิดว่าเอาของคุณภาพ มาไว้ในบะหมี่ของแนนอะอย่างเช่นเกี๊ยวหมูเงี้ย เราก็จะแบบให้ลูกใหญ่ ๆ เลย หมู เยอะๆอืม ครับอ๋อคือถ้าไปกิน

ก็จะมีหมูแดงเสนอมากๆเลยเพราะว่าหมูแดงของแนนเนี่ยหมักข้ามวันเราเอาหมูแดงเนี่ยไปอบ
แล้วเราก็เอาน้ำหมูแดงเนี่ยเอามาราดบะหมี่อีกทีใช่มันก็จะแบบกลมกล่อม
ปกติเนี่ยลูกชิ้นเนี่ยเราแบบไปกินลูกเล็กๆใช่ไหมแต่เราแบบว่าอยากเน้นความเป็นจอมพลัง
เราก็เลยแบบไปคุยกับพี่เจ้าของโรงงานลูกชิ้นเลย ก็เลยได้ลูกชิ้นเป็นแบบแบรนด์จอมพลังมาเลย
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านเลยนะคะ ลูกชิ้น ค่ะ นี่แหละปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้ โหประสบความสำเร็จ
มี ห้าสาขาแล้วนะคุณผู้ชมนะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ

นอกเหนือจากบะหมี่แล้วยังมีเมนูอื่นอีกใช่ไหม
ก็จะมีซาลาเปา มีติ่มซำมีอีกหลายเมนูมากมายเลย เอาล่ะ
ไม่รอช้าไปชิมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
เมนูนี้เนี่ยใหญ่กว่าพิเศษก็คือ

ในนี้ก็จะมีเส้นประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ก้อนเนาะ
แล้วก็หมูแดงค่ะเกี้ยวหมูปูจ๋าเกี้ยวทอดลูกชิ้นไข่
เส้นของคุณแนนมันเป็นเส้น เล็กหน่อย แต่มันมีความเหนียวนะ ค่ะ เล็กค่ะใช่
เข้ากันกับน้ำหมูแดงด้วยเกี้ยวอร่อย
พอเคี้ยวไปแบบเด้งหนุบหนับเป็นหมูที่มีรสชาติ
ว้าว

เพราะฉะนั้นลูกชิ้นเขาโอ้โห

ตะเกียบคีบขึ้นมาเนี่ยเบี้ยวเลยนะ

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใส่พริกไทยลงมาด้วย

ต้มยำหม้อไฟค่ะ ค่ะ อืม

นิ่มแบบยุ่ยเลย อร่อยมากเลยครับ
ต้มยำของแนนรสชาติใช้ได้เลยนะ

เผ็ดแล้วก็ตบท้ายด้วยความหวาน

ทานไปแล้วแน่นอนบะหมี่

อร่อยมากแล้วก็ลูกชิ้นของเขา
ลองติดตามให้ดีนะทางร้านเขาจะมีจัดแข่งกิน
นี่นะ ใช่ค่ะ ก็จะมีจัดแข่งกี

ห้าสาขา มีสาขาอะไรบ้างเอ่ย ห้าสาขาค่ะ

อยู่ตรงวงเวียนพระรามห้านะคะ แล้วก็ จะมีสาขาพุทธมณฑลสายหนึ่ครับ
แล้วก็ตลาดนัดนินจาอมตะชลบุรีค่ะ
แล้วก็ตลาดนัดหัวมุมเกษตรนวมินทร์แล้วก็สาขาน้องใหม่สาขาไมอามี่บางปูค่ะ
เอาล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าฟังมาไม่ทันนะครับ

ก็จะมีแฟนเพจนะคะ ชื่อว่าบะหมี่จอมพลังเลย ก็จะเป็นรูปหน้าของแนนนะคะ
จะมีเบอร์ติดต่ออยู่ในแฟนเพจเลยค่ะ สอบถามเส้นทางได
ได้นะครับเอาล่ะแล้วนอกจากนี้ต้องขอขอบคุณคุณแนนด้วยนะครับที่ให้โอกาสกับทางรายการของเรา
แล้วในสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปตลอดชิมที่ไหนทั่วถิ่นแดนไทย
ติดตามกันให้ได้ในช่วงของตลอดกินจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม

โอ้โห คุณชนะดูมีความสุข มาก สุดยอด ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะเจ้าของร้านสวยเนี่ยเขามีความสุขตลอดเลยนะคะ
ฉันคิดว่าจะแน่จริงคีบลูกชิ้นหนึ่งคำเอาเข้าปากไปเลยนะคะ
มีคุณต้นส่งไลน์ทักทายมาหน้าจอบอกว่าระวังคุณชนะจะท้องแตก
แล้วก็เขาขอบะหมี่สักสามชามไม่ทราบว่าคุณต้นจะไปทานกับใครคะ
นะคะถ้าจะไปทานก็ต้องชวนพวกเราไปด้วยใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมท่านอื่นก็ยังส่งไลน์มาทักทายกันนะคะ
แต่ว่าอย่าลืมนะกำลังใจของทุกท่านเนี่ยมีผลต่อนักกีฬามากเลยค่ะ
เพราะตอนนี้ทีมนักกีฬาของประเทศไทยไปแข่งขันที่อินโดนีเซีย
แล้วก็บอกเลยว่าหลายคนนี้นะคะทัพนักกีฬาไทยไปแต่เต็มที่
แล้วก็ไทยตอนนี้เห็นว่ากำลังจะลุ้นกับกีฬาเทคอนโด
โอ้โหเชียร์กันเตะกันป้าบเลยตอนนี้นะ
เห็นว่าเหรียญทองมีแววด้วยนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นส่งไลน์มาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ

รวมไปถึงไปทักทายในแฟนเพจตลอดข่าวก็ได้นะคะ

กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ

เมื่อกี้ทานก๋วยเตี๋ยวจอมพลังกันไปแล้ว
หมี่จอมพลังดิฉันพาไปต่ออีกหนึ่งร้านเลยละกัน

กินกันแน่นท้องแน่นอนแล้วก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ

เป็นร้านที่ใช้สูตรก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับแท้

ที่ตกทอดมาจากคุณพ่อเจ้าของร้าน
ที่เป็นคนสุโขทัยแท้ๆเลยล่ะค่ะ
และแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็คือการใส่ถั่วฝักยาว กากหมู
มีรสหวานนำจากน้ำตาลปี๊บ
แต่ที่เด็ดของร้านนี้คือเขาจะใช้ลูกรอกที่หาทานได้ยากในก๋วยเตี๋ยว

จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคันทรี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคันที่นะคะ
ร้านนี้เนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่ใส่ลูกลอก

โดยที่เราไม่ใส่พวกผงชูรสหรือพวกสารวัตถุกันเสียอะไรเงี้ย

และในลูกลอกเนี่ยพ่อก็จะใช้เป็นไส้เทียมนะคะแทนไส้หมู

ต้องบอกก่อนว่าทำเอาใจคุณพ่อนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยจะเป็นสไตล์คาวบอย country มากๆ
ก็เลยแบบเออวันหนึ่งรู้สึกอยากให้พ่อเขา

ก็เลยบอกพ่อว่างั้นเดี๋ยวเราจะทำก๋วยเตี๋ยวกันนะ
โดยที่จะแต่งร้านให้เป็นสไตล์พ่อ
ก็เลยเป็นที่มาของสุโขทัยคันทรี่ค่ะ
การันตีความอร่อยด้วยสูตรก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมของสุโขทัย
ที่ใส่เครื่องแบบแน่นปรุงแบบชามต่อชาม

และที่สำคัญไม่ใช้ผงชูรสด้วยค่ะ
โดยมีทั้งแบบน้ำและแบบแห้ง
หรือใครอยากจะเพิ่มท็อปปิ้งเป็นไข่ยางมะตูม
หรือไข่ออนเซนก็เด็ดไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
และแน่นอนว่าถ้ามาถึงร้านนี้แล้ว
เมนูที่ต้องสั่งก็คือต้มยำสุโขทัยลูกรอก
โดยมีทั้งแบบน้ำและแบบแห้ง
เห็นแบบนี้ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้าใครยังไม่จูใจกับลูกรอกที่ใส่มาในก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะก็
ทางร้านก็มีแบบลวกจิ้มให้เลือกทานกันอีกด้วยค่ะ

ทางร้านก็ยังมีผัดไทยกุ้งสด
และผัดไทยกุ้งแม่น้ำที่เป็น special menu
ให้เลือกสั่งเลือกทานกันอีกด้วย
อีกหนึ่งความอร่อยที่ต้องสั่งเลยก็คือ
หมูสะเต๊ะที่นุ่มลิ้น

และน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะสูตรคุณพ่อ
ที่เจ้าของร้านภูมิใจนำเสนออย่างที่สุด

จากจะได้อิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดแล้ว
ยังสามารถถ่ายรูปเช็คอินลงโซเชียลได้อีกด้วย
ร้านเราเปิด ทุกวันนะคะ

เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ

ก็สามารถสอบถามโทรเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ

แถมด้วยเมนูลูกรอกที่หาทานได้ยาก

ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคันทรี่
ตรงข้ามวัดผาสุกมณีจากเมืองทองธานี

จะพาไปโดนร้านเด็ดที่ไหนอีกนั้น

โอ้โห เป็นไงคะคุณผู้ชมคะสุดยอด

ถ้าอย่างนั้นจะกินเยอะให้เรอเยอะเลยดีกว่าไหม

แต่ละร้านที่สัญหากันมา

อยู่ตรงไหนจะไปกินจะตามไป
ค่ะคุณผู้ชมใกล้กับวัดผาสุกมณีจักรนะ
ไปถามหาเขาเลยแถวนั้นน่ะร้านอาหารอร่อย

ไม่ต้องห่วงถ้าดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์เนี่ยเรามีมาแนะนำคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปนู่นเลยนะคะ
เมืองฝนแปดแดดสี่ที่จังหวัดระนอง

เมืองนี้ฝนแปดแดดสี่
พูดซ้ำดิฉันกลัวจะพูดไปอย่างอื่นนะคะ
เขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายรวมไปถึงอาหารหูอาหารตาอาหารพุงเพียบเลย